อาชีพเสริมรายได้ในฝันที่คุณอยากทำที่สุดคืออะไร

แต่มีมาแนะนำอาจจะสร้างรายได้ในฝันให้คุณก็ได้นะคะ
ก็คือการเลี้ยงด้วงสาคู

นี่คือฟาร์มด้วงสาคูของคุณครูทิพวรรณสังโชธ

แสดงว่ามีอาชีพหลักอยู่แล้วเป็นคุณครู
แต่มาทำฟาร์มด้วงสาคูเพิ่มเติมค่ะสร้างรายได้เสริม
คุณครูทิพวันบอกว่าลูกชายเนี่ย
ชอบกินด้วงสาคูมากแต่หาซื้อยาก เลี้ยงให้ลูกกินก่อนแต่มันเลี้ยงน้อยๆไม่ได้ค่ะ ดึกดื๋ยดึกดื๋ยดึกดื๋ย
ตอนที่เลี้ยงเนี่ยซื้อสาคูมาจากยะลาราคากิโลกรัมละห้าบาทซื้อมาหนึ่งตัน
และหลังจากนั้นเลี้ยงในกระมังเลี้ยงไปเลี้ยงมาอ้าวโตไปโตมาอ้าวหกสิบกระมัง
และตอนนี้หกร้อยกระมังโอ้โหขยายไปขนาดนั้นแล้วนะคะ
สาย พันธุ์ที่เลี้ยง มีสอง สาย พันธุ์ก็คือจัมโบ้กับ สายพันธุ์ป่า อัน นี้ผม ตัว คุณครับตัวตี เล็กสุด
ในอนาคตจะเพิ่มให้ได้หนึ่งพันใบค่ะสำหรับกระมังนะคะ
โดยที่เลี้ยงเนี่ยเลี้ยงสี่รุ่นรุ่นละสี่สิบห้าวันก็ขายได้แล้ว
ส่วนราคาส่งนะด้วงสดและด้วงแช่แข็งกิโลกรัมละสองร้อยบาทราคาดีอยู่นะคะ
รุ่นรายได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นบาทเลย ด้วงสาคูสามารถทำได้หลายเมนู
เอาคั่วเกลือก่อน สาคูผัดกะทิ สาคูผัดพริกไทยดำ สาคูใบกระเพรา ครับ อืม
ก็คือกะเพราด้วงสาคูนั่นแหละ ถ้าเห็นแบบนี้แล้ว ถ้าสนใจถ้าอยากกิน เห็นแบบนี้แล้ว
หรือว่าเร็วกว่านั้น ทอดกรอบก่อนแล้วค่อยเอาไปทำกะเพรา
โทรไปเลยค่ะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า เราขึ้นให้แล้วนะที่หน้าจอ
เป็นเล่นนะผมเคยได้ยินว่ามันตลาดเนี่ยที่เขารับด้วงพวกนี้มันไม่ได้เฉพาะในประเทศนะ
ต่างประเทศเขาก็เอาเหมือนกันนะ ก็ถือว่าสร้างรายได้ดีเหมือนกัน